เรื่องนี้มันบ้างดีกว่านะคะสังเกตไหมดาราคนดังนะ
ผลงานการแสดงเราไม่สงสัยเลยทำได้ดีมากอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าปัจจุบันนี้นอกจากผลงานการแสดงแล้วนี่
หันมาจับไมค์ร้องเพลงด้วยมีซิงเกิลเป็นของตัวเองนะคะ
เรารวบรวมมาให้ดูกันนะคะว่ามีใครบ้างไปดูกันดีกว่านี่ แต้วณฐพรเจ้าแม่หน้าขี้
แฟนทั่วบ้านทั่วเมืองเลยล่าสุดค่ะอย่างที่ทราบกันดีว่าสาวแต้วนั้นเธอออกซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองค่ะ
ฉันทำตัวเป็นเด็กก็อยากจะอ่อน
เธอคนละเพลงกันหรือเปล่าเนี่ย เก่งมาก

ปล่อยออกมาเมื่อเดือนก่อนตอนนี้ยอดวิวทะลุสี่ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ถือว่าเป็นการประเดิมงานเพลงชิ้นแรกได้อย่างสมบูรณ์แบบทีเดียวนะคะ
บอกไว้ก่อนเลย สี่จุดสอง ล้านเพิ่งเช็คมาเมื่อกี้เลย
ซ้อมเต้นแล้วค่ะหนึ่งในนั้นก็เป็นดิฉันนี่แหละค่ะ ซ้อมเต้นเนี่ยจะไปอ้อนเธอ
แล้วไม่ได้หยุดแค่นี้นะยอดวิวทะยานขึ้นสูงเรื่อยเลยค่ะ
แถมเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงแล้วก็แห่เต้นโคเวอร์เพลงนี้กันเพียบเลยนะคะ
ดังจริงถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะ

สะบัดขุยใช่ไหมเจ้าของเพลง

ก่อนจะมีสะบัดขุยเขามีอีกสองซิงเกิลที่ดังนะ

การันตีฝีมือทางด้านการแสดงของเขามาก่อนการและ
หลังเห็นเขามาหยิบจับทำงานเพลง
จนตอนนี้มีผลงานเพลงเป็นของตัวเองสามชิ้นแล้วนะ
เดี๋ยวเราไล่เรียงให้ดูกันเลยนะคะ
เพลงแรกเลยเกิดมาเพื่ออกหัก

เข้ากับชีวิตเขาช่วงนั้นที่เขาเลิกกับแฟน
ผ่านมาหนึ่งปีตอนนี้นะคะยอดวิวปลาเข้าไป ร้อยล้าน
ร้อยล้าน คุณฟังไม่ผิด ยอดเนี่ยหนึ่งร้อยล้านวิวนะ
มาไม่นานค่ะก็ปล่อยออกมาต่อเนื่องอีกซิงเกิ้ลหนึ่ง
ชื่อว่าทิ้งเราทำไมยอดวิวสูงไม่แพ้กัน
ล้านวิว และล่าสุดกับเพลงนี้ค่ะที่คุณพลอยชื่นชอบมาก
สาบัดคุยสาบัดคุยเออแต่ปล่อยออกมาได้เดือนกว่าๆนี่ยอดวิวปาไปเลย
ล้านวิว คนเขาเต้นกันทั้งวงการ ปังอยู่นะ
คุณผู้ชมค่ะบอกเลยแล้วยอดวิวแต่ละเพลงนะ
ก็พุ่งสูงขึ้นทุกวันเลยต้องติดตามกันนะคะเด็ดดวงจริง
ปิดท้ายละกันพิธีกรอารมณ์ดีอย่างดีเจนุ้ยค่ะ ผลงานการเป็นพิธีกรนะ รวมถึงสาย entertain
อันนี้เราไม่สงสัยเพราะว่าทำดีอยู่แล้ว เสียงหัวเราะเธอเป็นเอกลักษณ์มาก
ยังไงนะพี่แจ๊ค ฉันหัวเราะไม่ได้
ฟาดไปที่สามล้านสามแสนวิวค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยจำได้เลยว่าท่าเต้นฮิตอยู่เหมือนกันนะออกแนวแบบอินเดียอินเดียอะไรอย่างนี้
แล้วก็เพลงใหม่ล่าสุดของเขาค่ะชื่อว่าเพลงแกล้งโง่ไม่ไหวรู้มากไปก็เจ็บ
เปลี่ยนแนวมาเป็นแบบซึ้งบ้างนะคะเออนะคะ
หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันอุ้ยฟังแล้วไม่อยากจะเชื่อหัวตัวเอง
หูเนี่ยเพี้ยนไปหรือเปล่านะคะเพลงนุ้ยเหรอเออ เสียงหล่อนะ
เพราะว่าน้องน้อยอกน้อยใจตอนนั้นแต่ว่าความปังมันไม่หยุดไง
อีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้แล้วกันของนักแสดงปัจจุบันนี้

มีซิงเกิลเป็นของตัวเองบ้างแล้วนะ
เดี๋ยวทุกวันนี้ร้องเพลงในรายการยังเพี้ยนไม่หายเลย
อีกนิดนึงนะเล่าข่าวมาให้ตกอีสานนี่ก็เก่งแล้วนะ
ลองกันต่อไปนะคุณผู้ชมนะ